ดาวเหนือเรือใบไข่มุกนะครับเตรียมป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ Pan Pacific Pan Pacific นะครับ
เจอกับอดีตคู่ซ้อมของแมนนี่ปาเกียวไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดช่วงเย็นวันนี้ครับ
เมื่อวานนี้นะครับมีการชั่งน้ำหนักที่ค่ายเกียรติกรีลินโปรโมชั่น
ก่อนทำศึกกำปั้นสถานโลก แปดสิบห้า ปีแม่โจ้นะครับ
ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ คู่เอกนะครับ
ดาวเหนือเรือใบไข่มุกแชมป์จูเนียร์ เวลเทอร์เวท ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิก
ป้องกันแชมป์ครั้งที่ สี่ กับซอนนี่คาเจียดาโอผู้ท้าชิงรองแชมป์อันดับ สาม ชาวฟิลิปปินส์
เปอร์สตาร์มวยโลกและทั้งคู่ก็ชั่งน้ำหนักผ่านพิกัดนะครับ
ให้ดาวเหนือชนะไฟล์นี้ก่อนตัดเชือกไฟล์หน้าแล้วขึ้นไปชิงแชมป์โลก
บังคับกับอีวานบาลาซิสจากรัสเซียในปีหน้า
และเพชรดำ รวมทั้งเหล็กกล้ากับสายฟ้าแลบเรือใบไข่มุกนะครับ
หากการท่าเรือชนะจะคว้าแชมป์แต่ถ้าเสมอหรือแพ้